ส่วนคดีนี้ค่ะไอซ์หีบเหล็กเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
นายอภิชัยองค์วิสิตอายุสี่สิบปีผู้ต้องหาโอ้โหหลายคดีเลยค่ะ
ตอนนี้ไอซ์หีบเหล็กอยู่ในเรือนจำระหว่างการฝากขังนะคะ
เนี่ยค่ะตอนที่รวบตัวจากบ้านในซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
คดีก็ยาเสพติด ปืนฆาตกรรมอำพราง
ทรมานอีกใช่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบ้านของในไอซ์เนี่ย
พื้นที่ยี่สิบกว่าไร่มีบ่อน้ำอยู่ในนั้นสองไร่
อย่างน้อยนะตอนนี้นะคะสามศพ
ศพแรกก็คือน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองที่ถูกบังคับให้ไปในหีบเหล็ก
แล้วล็อกขาดอากาศหายใจแล้วฝังดินเอาไว้
อีกสองศพคืออยู่ในน้ำค่ะเด็กหญิงอายุสิบสองปีคาดว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูก
หาอยู่ในน้ำสองวันที่มีสามร้อยกว่าชิ้นนะคะคาดว่าเป็นของเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปี
ส่วนศพล่าสุดที่เจอก็คืออยู่ในหีบเหล็กห่วงน้ำเอาไว้
คาดว่าเป็นศพของน้องออยสาวไซส์ไลน์ที่กลุ่มเพื่อนไซส์ไลน์บอกว่าหายตัวไป
น้องออยเนี่ยอายุประมาณสิบแปดตอนนี้สามศพนะคะอย่างน้อยนะคะ
ในไอซ์ไปโม้กับเพื่อนในเรือนจำบอกว่ามีอยู่ห้าศพ

แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะตอนนี้เจอสามศพ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูว่าที่ไปค้นบ้านในไอซ์ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นกันเนี่ยนะคะ
ไปเจอหลักฐานอะไรยังไงบ้าง
เพราะในไอซ์รับสารภาพแค่ศพของน้องกุ๊กกิ๊กที่ฝังดินศพเดียว
ส่วนกระดูกที่เจอในบ้านเนี่ยนะตำรวจไปสอบปากคำเพิ่มเติมในเรือนจำ
ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเพิ่มไม่บอกด้วยว่ายังมีอีกไหมมีอยู่ตรงไหนไม่พูดอะไรเลย
เนี่ยค่ะบ้านในไอซ์ยี่สิบไร่นะคะ
บ่อน้ำเป็นตัวแอลบ่อน้ำมาสองไร่
ความลึกของบ่อก็ไล่ไปมีตั้งแต่เมตรครึ่งไปจนถึงสี่เมตรนะคะ
กลับไปดูการปูพรมค้นบ่อมรณะในสองวันแรกค่ะ
เจอโครงกระดูกรวมแล้วกว่าสามร้อยชิ้นนะคะ
มีประตูเหล็กมีม้าหินมีดัมเบลถ่วงศพอยู่ในบ่อน้ำ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยห่างจากจุดที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กศพแรกที่ถูกฝังดินเอาไว้ค่ะ

ตำรวจได้ข้อมูลจากพยานยืนยันว่าไม่ใช่แค่นี้มีอีกแน่นอน
ก็เลยขอหมายค้นเพิ่มปูพรมค้นบ่อน้ำมรณะเป็นรอบที่สาม
นักประดาน้ำสี่สิบนายเลยนะคะ
แบ่งเขตขึงเชือกใต้น้ำสิบสองจุด
ในช่วงเช้าเจอชิ้นส่วนกระดูกประมาณสิบเจ็ดชิ้น
ลักษณะจุดที่เจอเป็นบ่อลึกลงไปคล้ายกับแอ่งปลา
เชือกขึงแบบนี้เป็นตาราง
แบ่งพื้นที่ทำงานเพื่อที่จะได้ค้นหากันได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะ เอ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็คลำคลำดู
กล่องเหล็กอันเนี้ยผูกจนทะลุเข้าไปได้เอามือทะลุเข้าไปได้อะอืม
มีโครงกระดูกมนุษย์นะคะในหีบเหล็กอันนี้มีกระโหลกด้วยนะคะ
ก็นำผ้าขาวมาห่อแล้วก็เอาขึ้นฝั่งนี่ค่ะ
มีการถ่วงน้ำเหมือนเดิมก็คือมีดัมเบลมีโซ่เนี่ย
มีเหมือนเดิมเลยถูกต้องค่ะ
โครงกระดูกมนุษย์ที่เจอประมาณยี่สิบเจ็ดชิ้นนะคะก็แบ่งเป็นกระโหลกกรามล่าง
สะบักสันหลังซี่โครงเชิงกรานส่วนแขนข้างเดียวนะคะและส่วนขา
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเป็นกระดูกของผู้หญิงค่ะ
จากการสอบปากคำพยานหลายสิบปากคาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงอายุประมาณสิบแปดปี
ที่มีพยานบอกว่าถูกไอซ์ฆ่ายัดหีบเหล็กถ่วงน้ำ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทีนี้ก็ต้องมีการสเก็ตภาพ
ว่าผู้หญิงคนนี้คาดว่าหน้าตาเป็นอย่างไรคาดว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมใครเคยพบเคยเห็นบ้างก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้
แต่ก็พยายามสเก็ตภาพออกมาแต่ด้วยความที่เวลามันห่าง
มันนานแล้วไงตั้งแต่ปีห้าห้ามาจนถึงตอนนี้นะคะ
ถ้าใครรู้จักตำรวจบอกว่าหรือว่าญาติอะญาติของผู้หญิงที่ชื่อออยวัยสิบแปดด้วยเนี่ยมาให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยดังนั้นตอนนี้สามศพค่ะในบ่อน้ำสองฝังดินหนึ่งอืม ทีนี้มาดูพฤติกรรมของนายไอซ์กันหน่อยนะคะที่เขากระทำต่อเหยื่อ
อย่างรายแรกเนี่ยก็คือน้องกุ๊กกิ๊กที่ว่าถูกฆ่ายัดฝังดิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีที่แล้วก็คือปีหกสองนะคะ
ศพนี้เป็นศพเดียวที่สามารถยืนยันตัวตนได้อย่างชัดเจน
เพราะว่าจำได้จากรอยสักบนแผ่นหลัง
ที่เป็นรูปปลาคาร์ฟใหญ่แบบนี้ค่ะ

ทีนี้ก่อนการเสียชีวิตพบว่าน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยถูกในไอซ์ทำร้ายร่างกาย
หลังจากนั้นก็ถูกนำตัวไปขังไว้ในหีบทั้งเป็นนะคะจนกระทั่งเธอขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
จากนั้นนายไอซ์เอาศพน้องกุ๊กกิ๊กออกจากหีบไปห่อด้วยถุงดำ
จากนั้นค่อยนำร่างในถุงดำกลับใส่ไปในหีบเหล็กอีกครั้ง
เอาหีบเหล็กที่มีศพน้องกุ๊กกิ๊กไปฝังหลังบ้าน นี่คือพฤติกรรมของศพน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกกระทำ
ศพที่สองที่ว่าไปเจอโครงกระดูกพร้อมกับประตูเหล็กดัมเบลแล้วก็ม้าหินถ่วงลงไปในบ่อน้ำเนี่ย
จากการให้ข้อมูลของพยานอย่างที่คุณเขมมาสอนเล่าไปเหตุการณ์น่าจะเกิดช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เป็นเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่เจอกระดูกสามร้อยกว่าชิ้นเนี่ยนะคะ อืม
จากข้อมูลของตำรวจเขาบอกว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผู้ตายเนี่ย
มีการเสพยาเสพติดร่วมกับนายไอซ์ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง
จนไม่ได้สติค่ะจากนั้นเด็กผู้หญิงก็มีอาการเหมือนประสาทหลอนค่ะ
เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วกระโดดลงไปเลย เสียชีวิต อืม
เนี่ยค่ะ ตอนนั้นในไอซ์ไม่รู้ว่าจะจัดการกับศพยังไงดี
เลยตัดสินใจเอาศพเนี่ยไปผูกติดกับประตูเหล็กให้มันหนักมากที่สุด
แล้วก็เอาไปทิ้งในบ่อน้ำในบ้านเพื่ออำพราง เอาม้าหินลงไปทับอีกชั้นหนึ่ง
เอาดัมเบลผูกด้วยกะว่าไม่ต้องลอยขึ้นมาอีกเลยค่ะ
ส่วนสุดท้ายศพที่สามที่เจอโครงกระดูกแล้วก็หัวกระโหลกในหีบเหล็กถ่วงน้ำ
ศพนี้เขาบอกว่ามันเริ่มต้นจากที่นายไอซ์ถูกจับ ดำเนินคดีปี สองพันห้าร้อย

ศพนี้คาดว่าน่าจะเป็นศพของน้องออยวัยสิบแปดปีตามคำบอกเล่าของพยาน
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน้องออยเนี่ยน่าจะมาหานายไอซ์ที่บ้าน

แล้วก็ถูกนายไอซ์ฆ่ายัดหีบ

เอาโซ่เอาดัมเบลมามัดไว้แล้วก็ถ่วงน้ำ
ทีนี้วิเคราะห์แล้วเนี่ยคิดว่าศพที่สามเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ร่างเล็ก
เพราะว่าดูจากความใหญ่ของหีบที่นำมาถ่วงน้ำเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก
โครงกระดูกชิ้นส่วนต่างไม่ได้มีร่องรอยการแตกหัก
หรือร่องรอยที่บ่งบอกว่ามีการแยกชิ้นส่วนที่ทำให้ศึกหรอ
แปลว่าสามารถเอาลงไปได้ทั้งร่างในหีบหีบเดียวนั้น
เชื่อว่าน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่มีอายุไม่มาก
และสามารถยัดไปนอนขดตัวภายในหีบได้
ก่อนที่จะมัดติดกับดัมเบลล็อกด้วยกุญแจแล้วก็ถ่วงน้ำ
ทีนี้จากการตรวจสอบด้วยข้อมูลทั้งหมดสามศพเนี่ยตำรวจเขาก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าในไอซ์มีพฤติกรรมเหมือนกันเลยก็คือใช้ยาเสพติดแล้วก็เงินในการล่อลวงผู้หญิงมาก่อนที่จะลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าอำพรางในที่สุด
เมื่อสรุปผลจากพยานหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหกข้อหากับไอซ์แล้วนะคะ
โดยประกอบไปด้วยข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย ซ่อนเร้นอำพรางศพ นวงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข่มขืนกระทำชำเราข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธและทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนศพรายที่สองที่ว่าเจอกระดูกกว่าสามร้อยชิ้นเนี่ย หมอยืนยันแล้วนะคะคือปกติกระดูกคนเราเนี่ยในหนึ่งร่างเนี่ยมันมีประมาณสองร้อยหกชิ้น
แต่ว่าร่างที่สองเนี่ยที่เจอเนี่ยสามร้อยกว่าชิ้น แต่คุณหมอยืนยันแล้วว่าเป็นของคนคนเดียว และเป็นของเพศหญิง คือแปลว่ากระดูกอาจจะมีการแตกหัก
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นของเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่บอกไปวิ่งเล่นอยู่ในบ้านในไอซ์แล้วหายตัวไป
ใช่ค่ะส่วนรายสุดท้ายที่เจอโครงกระดูกคุณหมอยืนยันว่าเป็นโครงกระดูกเพศหญิงเหมือนกันอายุสิบแปดปีขึ้นไป
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นใครแต่ว่าหลายคนก็ชี้เป้าไปที่ว่าอาจจะเป็นนางสาวออยที่หายตัวไป
แล้วก็มีการแจ้งความคนหายไว้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างที่ได้มีการสเก็ตภาพเอาไว้แล้วก็ประชาสัมพันธ์กันไปว่าถ้าใครรู้จักคนหน้าตาคล้ายแบบนี้แล้วก็หายตัวไปก็ให้มาติดต่อดู
ค่ะคือศพที่สองกับศพที่สามที่เจอในบ่อน้ำเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่ามันก็ต้องไปหาจุดเชื่อมโยงกับตัวในไอซ์
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วก็ดำเนินคดีกับในไอซ์เพิ่มด้วยเพราะว่าในไอซ์ไม่ยอมปริปากพูดในส่วนของศพที่ไปเจอเพิ่มในบ่อน้ำ
พูดแค่ศพที่เจอฝังดินอยู่คือศพของน้องกุ๊กกิ๊กแต่ทีนี้ค่ะก็มีคนพูดถึงพฤติกรรมของในไอซ์
คุณผู้ชมในไอซ์เขาเป็นคนมีสตังค์นะบ้านพื้นที่ตั้งยี่สิบไร่อะบ้านใครจะใหญ่ขนาดนั้น
มีอพาร์ทเมนต์ให้เช่าเป็นร้อยร้อยห้องป้าของในไอซ์ชื่อว่าป้าเล็กเป็นคนดูแล ค่ะ
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อของในไอซ์เขามีห้าง
ให้คนมาซื้อปลาแล้วถ้าย้อนกลับไปมีการไปเทียบเคียงว่า
พ่อของในไอซ์พ่อแท้เลยนะคะ
เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าหันศพมาแล้ว
จนถึงขั้นที่รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ต้องเอานักวิชาการมานั่งคุยว่าไอ้พฤติกรรมโหดเยี่ยมแบบนี้
มันส่งต่อมาทางแบบพันธุกรรมได้หรือเปล่า

มีคดีหนึ่งค่ะเกิดขึ้นกับเด็กหญิงนวลปรางบุญนาค
เป็นเด็กไร้บ้านเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้า
ตอนนั้นนะคะ มีการหั่นศพเด็กหญิงนวลปรางเนี่ยค่ะ
ยัดใส่กล่องเป็นกล่องทีวีซิงเกอร์

แล้วเอาไปทิ้งที่ถนนตก
เป็นพื้นที่ของตำรวจนวัดพระยาไกร
พอตรวจสอบเนี่ยนะคะศพที่โดนหั่นเนี่ยนะ
มีแขนมีขา แล้วก็เหลือแค่ช่วงตัว
ส่วนหัวไม่มี หั่นหัวหายไปไหนก็ไม่รู้ อืม
ก็มีการประสานตำรวจท้องที่ต่างตามหาจนสุดท้าย
เจอชิ้นส่วนที่หายไปไปอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
วางทิ้งเอาไว้ริมถนนเพชรเกษม
ในพื้นที่สพนครชัยศรี
ตำรวจติดตามตัวคนร้ายก็เลยรู้ว่า
อยู่บนห้องพักชั้นลอยของศูนย์การค้าองค์วิสิต
องค์วิสิตก็คือนามสกุลของไอซ์หีบเหล็กอะค่ะ ค่ะ
ศูนย์การค้าองค์วิสิตก็คือของพ่อของในไอซ์หีบเหล็กอะค่ะ
นายพยองที่ตำรวจไปรวบตัวเนี่ยนะคะ
มีศักดิ์เป็นน้องเมียของพ่อไอซ์
ไอซ์ชื่อว่านายเฉลิมชัยองค์วิสิตเป็นเจ้าของห้าง
ไปตรวจสอบเนี่ยนะในห้องน้ำผนังห้องนอน
มันสะอาดผิดปกติ นายพยองแสนทวี
รับสารภาพว่าเป็นคนหั่นศพเด็กหญิงนวลปรางแล้วก็เอาศพไปทิ้งเพื่ออำพราง
เหตุการณ์นี้ ตัวนายพยองบอกว่า
มันเริ่มจากเด็กหญิงนวลปรางไปเคาะกระจกตู้ปลาที่มันแพง
ด่ากลับด้วยถ้อยคำหยาบคายเขาอ้างแบบนี้นะเขาก็เลยโมโหลากตัว
ทุบทำร้ายร่างกายในห้องพักแต่เด็กหญิงนวลปรางล้ม
หัวกระแทกขอบโต๊ะตาย
นี่ก็เลยต้องอำพลางศพหั่นแยกชิ้นส่วนใส่กล่องทีวี
ใส่กระเป๋าเดินทางแล้วก็ใส่รถเก๋งของนาย
แต่ทีนี้ค่ะ แม่ของในไอซ์เนี่ยนะคะ มีรายงานข่าวว่าไปต่างประเทศ
แต่ไปเนี่ยไม่พาในไอซ์ไปด้วย
ไอซ์เอาไว้กับป้า เอาแต่น้องของไอซ์ไป เอาแต่น้องไป
ไอซ์ทิ้งเงินไว้ให้ทิ้งสมบัติไว้ให้
แล้วก็แม่ของในไอซ์ ที่หนีไปต่างประเทศก็เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ฆ่าสามีตัวเอง เหมือนกับจ้างคนไปยิง ก็คือฆ่าพ่อไอซ์นั่นแหละ
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะแต่ตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศแล้วโอ้โห
ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนักจิตวิทยาหลายคนถึงขั้นต้องมาวิเคราะห์
เอ๊ะทำไมพ่อก็เคยตกเป็นผู้ต้องหาต้องสงสัยแม่ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วลูกล่ะจะได้รับผลกระทบด้วยสภาพจิตใจทำให้มีพฤติกรรมโหดเยี่ยมหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มมาว่ามันมีอีกคดีหนึ่งนะคะ
แต่ลูกเอามือไปจิ้มเต่ารอปภเห็นก็เลยต่อว่าทะเลาะกับพ่อเด็ก

เต่าอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะตามภาษาเด็กอะเนาะ
หัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำมูลนิธิร่มกระตันยูนายสมบัติพุทธาวรกุล
เด็กอะเผลอไปชี้เต่าผ่านกระจกไปจิ้ม
รอปภเห็นมาต่อว่าทะเลาะกันลากไปซ้อมนะ
โดนลากไปซ้อมปางตายนะโชคดีไม่ตายอะ
แล้วก็เหมือนกับว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่เอาพวกปลา
หรืออะไรต่างจากต่างประเทศที่มันแปลกเข้ามา
พอเข้ามาเสร็จเด็กก็เหมือนกับเห็นเต่ามันแปลก
ก็เหมือนกับจะเอามือเอามือไปเอื้อมแตะเต่า
ก็ปรากฏว่าทางรอพอก็มาเอาเรื่อง
แล้วก็มีปากเสียงกันแล้วก็ลากเอาพ่อเด็ก
เอาไป ทำร้ายหลังห้าง
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าใครเป็นคนสั่ง
ลักษณะของความที่ว่าเขาเป็นคนดุร้ายอะครับ
แล้วก็มีลูกน้องมีอะไรพวกเยอะ ก็
อันนี้ไม่ทราบครับแต่ว่าที่นั่นก็คือส่วนใหญ่จะเห็นเป็นพวกรปภอะไรพวกนี้ครับที่อยู่ในห้างครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมจิตใจทำด้วยอะไรสำหรับในไอซ์หีบเหล็กเนี่ยนะคะ
คือมีข้อมูลจากคนที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับในไอซ์

เดินอยู่ในโรงเรียนเห็นหนอนอะหนอนแก้วที่อยู่บนต้นไม้อะ
นอนเป็นหยิบแล้วก็กิน
หนอนสดอันนี้เพื่อนเขาเล่าให้ฟังเลยนะ
คืออันนี้คืออย่างที่บอก ก็เลยไม่รู้ว่าพฤติกรรมของไอซ์นี่มันแบบ
มันอาจจะเป็นผลกระทบทางจิตใจที่ที่เห็นความรุนแรงหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย จริง
ก็ต้องให้ทางนักจิตวิทยาแล้วก็จิตแพทย์เขาตรวจสอบกันด้วย
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูไหนคุณพูดถึงห้างองค์วิสิตแล้ว
หลายคนอาจจะไม่ทันห้างนี้แต่ต้องบอกว่าห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่มาก
บางแคในยุคสิบกว่าปีก่อนเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ดินตรงนี้เขาบอกเป็นที่ดินผืนงามมาก
ติดรถไฟฟ้าอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบสองทับสามนี่แหละ
แต่ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมดูสภาพ

เขาบอกว่ามันคือที่ดินต้องคำสาป
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยค่ะ

ไปที่ซอยเพชรเกษมหกสิบสองทับสามนี่แหละ
ที่ตั้งห้างองค์วิสิตเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า
หลายสิบปีก่อนเนี่ยนะห้างองค์วิสิตเนี่ยเจริญมาก

ที่นี่ทั้งมีโรงหนังแถมบางส่วนเปิดเป็นอาบอบนวดด้วย
คุณลุงที่เป็นชาวบ้านในระแวกนี้ก็เล่าให้ฟังอีกนะคะบอกว่า
แต่ว่าหลังเนี่ยห้างองค์วิสิตเริ่มได้รับความนิยมน้อยลง
เพราะเจ้าของกิจการก็ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควร
แถมยังมีเสียงร่ำลือถึงความดุร้ายของเจ้าของห้าง
ห้างก็เลยถึงจุดเสื่อมถอยแล้วก็ต้องปิดตัวลงในที่สุด
ส่วนประเด็นที่หลายคนพูดกันว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินถูกสาปทำมาค้าขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
ตัวคุณลุงเองบอกไม่ได้เชื่อเรื่องนี้แต่ชาวบ้านที่เป็นคนเก่าคนแก่ในระแวกนี้เขาเชื่อกันหมดเลย
คุณผู้ชมลองดูสถานที่สิมันเป็นที่ดินที่ดีจริงนะ

ใกล้กันมีคอนโดติดรถไฟฟ้ามีแต่คนเขาแย่งกันซื้อนะ
แต่ตอนนี้ทำไมกลายเป็นรกร้างแบบนี้
แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินมรดกตกทอดมาจนถึงในไอซ์ด้วยนะคะ
ทีนี้ทำไมเขาถึงบอกว่าที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินต้องคำสาป
คือตอนสมัยที่เป็นอาบอบนวดมาเปิดเนี่ยนะคะ
ก็จะมีผู้หญิงที่ทำงานที่อาบอบนวดเนี่ย
เขาว่ากันว่าถูกเจ้าของกิจการทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายคน
บางคนแค่บาดเจ็บแต่บางคนโดนถึงตายอะค่ะ
สร้างความเจ็บปวดสร้างความคับแค้นใจให้กับผู้หญิงเหล่านี้
จนเขาพากันสาบแช่ง
สาบแช่งเจ้าของที่ดินว่าขอให้ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองล่มจมจนชั่วลูกชั่วหลาน
ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าที่ดินผืนนี้ต้องคำสาป

ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาใช้ประโยชน์เลย
คนที่เป็นเจ้าของห้างตรงนี้เขา ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะต้อนรับลูกค้าเท่าไหร่นัก
อารมณ์อะไรกับลูกค้าอะไรต่างความนิยมก็ลดน้อยถอยลงไปตามการเวลาด้วย
ช่วงทำอาบอบนวดต่างก็มีเด็กอาบอบนวดตายต่าง
ถูกทำร้ายเขาก็เลยสาบแช่งช่วยลูกช่วยหลาน
จริงบริเวณนี้ก็มีคนตายซึ่งทราบเหตุบ้างไม่ทราบบ้างสักสี่ลาย
แล้วที่ขายไม่ได้อีกอย่างทำไมที่สวยอย่างนี้
เพราะเขาก็ไม่อยากมาเป็นความกับลูกบ้าน
แล้วประเด็นหลักคือเขาไม่ยอมจ่ายเงินเรา

ไม่ยอมผมว่าถ้าเขาเสนอเงินมาไม่แน่
คือมีสินแสให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูห่วงจุ้ยด้วยนะ
เขาก็บอกว่าจริงที่ดินผืนนี้ฮวงจุ้ยก็ดี
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมว่าทำไมมันถึงมันถึงแบบกลายเป็นที่ดินต้องคำสาปไปได้
แต่คิดว่ามันน่าจะมาจากการดูแลของเจ้าของ

กิจการตัวเองให้ดีไม่ใส่ใจมากเพียงพอ
สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นการที่ห้างนี้เสื่อมถอยลงไปเรื่อยแล้วก็ต้องปิดตัวลง